ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเรื่องรถเหมือนกันที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมีฮีโร่มีฮีโร่
แล้วคือตั้งใจมาช่วยโดยเฉพาะเลยจับคนร้ายได้
เพราะว่าพลเมืองดีคนนี้ล่ะค่ะมาช่วยตำรวจนะคะ
สำหรับกรณีการคนร้ายเนี่ยไปขโมยรถมอเตอร์ไซค์มา
แล้วก็ถูกจับได้เพราะว่าพลเมืองดีคนนี้กระโดดถีบจนเสียหลักค่ะ
เราไม่เห็นภาพตอนปฏิบัติการนะคุณนัทพงศ์
แต่ว่าพลเมืองดีคนนี้มาเพื่อปฏิบัติการนี้โดยเฉพาะจริง
เดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงตั้งใจมาเพื่อการนี้จริง
คือเขามาเนี่ยเขาเห็นตำรวจเนี่ยกำลังดักคนร้ายอยู่อะค่ะแล้วเขาก็ไปแบบ
ถีบรถของคนร้ายอะค่ะนะ
กระโดดถีบคนร้าย จนสุดท้ายเนี่ย
ทำให้คนร้ายเสียหลักล้มลงแล้วตำรวจก็รวบตัวได้ในที่สุดนะคะ
คือมาช่วยตำรวจทันเวลาพอดีนะคะภาพอาจจะมืดไปสักนิดหนึ่งนะคะ
แต่นี่เป็นวินาทีที่พลเมืองดีกับเจ้าหน้าที่จับคนร้ายได้
คนร้ายคนนี้ขโมยมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านสามคันแล้วก็ขับหนีมาตามถนนนะคะ
เส้นทางอำเภอแวงใหญ่อำเภอหนองสองห้องตั้งแต่เมื่อคืนนี้ค่ะ
แล้วก็มาถูกจับกลุ่มที่อำเภอพลนะคะ
คือคือเรื่องของเรื่องเนี่ยพลเมืองดีคนนี้นะคะ
ก็คือคุณสุนทรจุลลาเป็นเจ้าของร้านหม่ำนะคะ
คุณทรอยู่ริมถนนมิตรภาพเขาบอกตอนเกิดเหตุเขากำลังนั่งกินอาหารอยู่กับครอบครัว
แล้วมีโทรศัพท์มาแจ้งขอความช่วยเหลือคือเป็นชาวบ้านรู้จักกันนะคะ
เขาบอกเนี่ยถูกคนร้ายขโมยมอเตอร์ไซค์
แล้วคนร้ายเนี่ยไปอยู่ที่อำเภอพลมีเบาะแสอยู่อำเภอพล
แล้วเขาก็เลยแจ้งให้ตำรวจ ช่วยสกัดจับ
ระหว่างนั้นเขาก็ออกไปกับภรรยาของเขาแล้วไปเจอเหตุการณ์นี้พอดีค่ะคนร้ายกำลังถูก
ขับรถดักหน้าเขาก็เลยรีบลงไปชาร์จแล้วก็กระโดดถีบคนร้ายอย่างที่เราเห็นในภาพลางๆเมื่อสักครู่นี้ค่ะตรงจุดนี้เลยล่ะนะคะ เห็นเจ้าหน้าที่วิ่งไล่แล้ว พอดีมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งล้ม
ก็เลยตัดสินใจเปิดประตูวิ่งแล้วก็โดดถีบ เพื่อที่จะให้ผู้ต้องหาเนี่ยล้ม
ก็ก็พอล้มเสร็จก็ชุลมุนจับกลุ่มในตอนตอนนั้นเลยนะครับ
ประเด็นหนึ่งก็คือถ้าเกิดไม่ทำอย่างนั้นเผื่อแกวิ่งไปให้รถรถชน
ที่รถชนเสร็จแล้วคนสัญจรไปมาเนี่ยก็ ต้องมารับผิดชอบในจุดๆนี้ด้วย
เพราะว่าตอนที่วิ่งไล่กันก็แกวิ่งวนในช่วงตอนหกโมง
ก็คือรถมันวิ่งสัญจรไปมาเยอะมาก
นี่เป็นความโชคร้ายของคนร้ายจริงนะคะ มาเจอกับเจ้าของร้านหม่ำคนนี้นะคะ
ตำรวจสภ.พลตอนนี้จับกุมตัวได้เลยพร้อมกับของกลางนะคะมอเตอร์ไซค์ที่ขโมยมาสามคันก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย